ฝนตกถนนลื่น ก็แย่จะตายแล้ว ยังขี่มอเตอร์ไซค์เล่นโทรศัพท์มือถืออีก ค่ะ โอ้

โห กล้องหลังนี่เห็นชัดๆเลยนะ เป็นไง ครับ
พฤติกรรมเขาเนอะ ขี่มาปุ๊บล้วงปั๊บ นี่ครับ
แล้วเหยียบเอาน้ำโอ้ยแขนลงหักไหมไม่หักไม่หัก
กล้องหลังรถของพี่เขาจับภาพผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มือเดียว
แล้วอีกมือก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับรถก็นะครับ
อยู่บนถนนที่ฝนตกใหม่ใหม่น้ำยังขังอยู่เลยนะครับ
มีข้อความบอกว่าฝนตกถนนเปียกก็อันตรายมากพอแล้ว
นี่ยังขี่รถมือเดียว มองจอไม่มองถนนอีกนะฮะ
ก็ลงไว้เป็นอุทาหรณ์ครับ อืม